ทั้งบ้านบริเวณของประชาชนด้วยนะครับไปที่บริเวณสนามข้างโรงเรียนราหุล
นะอยู่ที่หมู่หนึ่งนะฮะบ้านโคกตายออำเภอบึงสามพันจังอ่าตำบลบึงสามพันอำเภอ
ดูสิครับนี่เต็นต์ที่เขาเตรียมเอาไว้นะฮะ
ถูกลมพายุพัดถล่มแบบนี้กระหน่ำอย่างรุนแรงฝนตกหนักนานกว่าสิบนาที
ส่งผลให้เต็นต์ผ้าใบที่เรียงเอาไว้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเต็นท์ถูกแรงลมพัดปลิวแบบนี้
โครงเหล็กล้มลงมาเสียหายทั้งหมดรวมไปถึงเต็นต์ผ้าใบขนาดใหญ่
ลักษณะทำเหมือนเป็นโดมเนี่ยฮะสีขาวก็พังด้วยอีกสองหลัง
ถูกแรงลมพัดไปเหมือนกันนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบึงสามพันเสียหายไปสิบหลังคาเรือน
และพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองแจงนะฮะอำเภอบึงสามพันเสียหายไปอีกสามหลังคาเรือน
โดยเฉพาะบ้านของนางศรีจันทร์นุชดานะฮะถูกแรงลมพัดกระหน่ำหมุนเลยครับคุณผู้ชม
พัดเอาหลังคาบ้านปลิวลอยหายไปเป็นแถบเลย
ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ถูกน้ำฝนเปียกไปหมดแบบนี้นะครับ
เรื่องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเร่งลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปนะครับ